งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า

เออเงียบกริ๊บเลยอะ

เราเนี่ยเมื่อวานนี้ดูคึกคักดูสดใสดูมีความหวัง
ก็ขยับขยื่นมานิดหน่อย
แต่มันก็ไม่ได้โดนเหมือนที่เขาโดนกันหรอก

รอด รอดเลยรอดแบบไม่ต้องลุ้นเลย
สิ้นเสียงอืดเมื่อกี้แม่น้ำหนึ่งเขาเฮเลยนะ
แนวทางที่เขาให้ไว้นั่นไงศูนย์แปดเข้าเลย
กลับมาทวงบันลังได้หลังจากเงียบเหงาไปนานสำหรับแม่น้ำหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็แนวทางก็ตรงกันกับการออกรางวัลที่หนึ่ง
เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละคุณผู้ชม

โอ้โหจุจีนกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งครับ
ไอดอลด้านการให้ตัวเลขนะฮะก็
พอผลรางวัลออกเสร็จปุ๊บก็ไลฟ์ทักทายแฟนคลับยิ้มแก้มปรีเลย
เพราะว่าไอ้แนวทางที่ให้เอาไว้มันเนี่ยเนี่ย
ศูนย์แปด ตรงกลางที่เขาเขียนเอาไว้มันก็โดนพอดีนะฮะก็ถือได้ว่าเรียกเครดิตให้กับตัวเองกลับคืนมา

ไลฟ์กันหน่อยนะฮะ วิ่งศูนย์วิ่งแปดเท่ากับใต้ดินตำรวจ ศูนย์แปดอะ โอ้โหตายแล้วโอ้โหแล้วดูดิ สามศูนย์แปดแต่ข้างหน้าไม่ใช่ อุ้ยมาเจ็บใจค่ะเจ๊ แต่ถูก ฮ่า ขอไปเช็คก่อนนะ ว่าได้เท่าไหร่

เน้น ศูนย์แปด ตัวเดียวเลยค่ะ ตัวเดียวตรงๆ ศูนย์แปด
ไปต่องวดหน้า ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่ก็คงต้องบอกนะฮะว่าใครที่จะโชคดีกับแม่น้ำ หนึ่งนั้นดูดิ

ไม่มีบ้าบ้านเมืองนี้มีที่ไหน

เข้าเป้าไปงวดที่แล้วให้เก้าสองก็ออกไป
นี่แนวทางที่เขาให้ไว้ครั้งนี้ก็เนี่ยฮะแปดสาม
อะไรเขาก็เน้นแปดเน้นแปด เน้นแปดก็เลยก็เลยก็ มากเลย

แต่ว่าตัวอื่นมันก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนได้ตรงซะทีเดียวนะครับ
ก็เขาบอกว่าเสียดายที่เลขหางประทัดงวดที่แล้วเนี่ยตรง
แต่แฟนคลับก็ไม่เป็นไรการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอ
นะฮะงวดนี้ผ่านไปงวดหน้าก็ว่ากันใหม่พักกันก่อนสิบห้าวันนะครับ
อันนี้ก็เอามาให้ดูกับสองแนวทางที่สองคนนี้เขาให้ไว้นะครับ
ทำได้แค่แปดเต็มที่ค่ะเสียดายเลขหางประทัดงวดที่แล้วตรง
ถ้าเกิดมันจะเข้าทุกงวดก็คงจะรวยไปแล้วล่ะป่านี้

ส่วนคนบันเทิงครับพี่ช่วยเปลี่ยนหน้ากันถูกรางวัลได้ไหมฮะ
ยังไงก็หน้าเดิมหน้าเดิมหน้าเดิมเริ่มต้นที่คนนี้เลย

ดูอย่างเดียวเพราะเรียนแบบยาก

คนแรกต้องเริ่มที่คนนี้พี่ฮายอาภาพรถูกเลขท้ายสองตัวเลขสาม

แต่พี่ฮายที่บอกอย่าอย่าเลียนแบบเลยเพราะพี่ฮายซื้อไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ

คนต่อมาคือคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้โพสต์ภาพลอตเตอรี่

งวดนี้ถูกเลขหน้าสามตัวศูนย์หก

แล้วก็เลขท้ายสามตัวห้าศูนย์เก้าอีกสิบฉบับ

คุณเฟี้ยวฟ้าวเขาจะเอาเงินนี้ทั้งหมดเลยนะ
ไปบุรณะสร้างสาราปู่อินที่สำนักปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป

ถูกเลขท้ายสองตัวเลขสามศูนย์สี่ฉบับ
แล้วก็ถูกเลขท้ายสามตัวห้าศูนย์เก้าอีกหนึ่งฉบับ

ถูกพอหอมปากหอมคอ
งวดนี้พ่อน้ำสองได้ไป หมื่นสองพัน

มากันที่พี่อ๋อมสกาวใจกับเจ้าพ่อจอมทัพ
คือถ้าไม่ถูกก็แปลก
งวดเหมือนกัน แม่ลูกคู่นี้ไม่ถูกก็แปลก
เพราะถูกต่อเนื่องกันมาเกือบทุกงวด
โดยงวดนี้ถูกเลขท้ายสามตัวไปทั้งหมดห้าฉบับแล้วไปหมื่นหนึ่ง
ส่วนปิดท้ายที่พี่มัมลาโคนิคครับโอ้โห
ถูกมาสิบสองงวดติดต่อกันแล้วจ้ะ
แล้วก็เลขท้ายสามตัวสี่แปดห้าอีกสองฉบับ
ก็รับไปหมื่นหกละจ้าพี่มัมละคนอีกฮะ
ค่ะยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคนดวงดี
นาราเครปกระเทยได้ไหมเป็นเน็ตไอดอลที่เขาชอบแบบไปเหมาซื้อของพ่อค้าแม่ค้า

ใครบอกว่าทำดีได้ดีมันไม่มีมีค่ะนี่ค่ะ
เพราะอะไรถูกรางวัลที่สองฟังใหม่นะคะไม่ใช่รางวัลเลขท้ายสองตัวนะ
รางวัลที่สองที่ต่อจากรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลละแสนเหรอ รางวัลละสองแสน
สองใบได้ไปสี่แสนบาทอาการก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
สี่สี่สี่สามห้าศูนย์รางวัลที่สองรางวัลที่เท่าไหร่นะแม่ ที่สอง ถูกสี่แสนบาทไม่ถูกสี่แสน อื้อฮือ ช่วยกรี๊ดเลยอะกรี๊ดจนแบบเสียงแหบเสียงแห้งอะ
กรี๊ดแบบต้องร้องขอยาอมมาค่ะ
คือดีใจเบอร์นี้เลยเป็นเราเราก็ดีใจนะ
ต่อให้รางวัลที่เท่าไหร่คือถูกก็ดีใจแล้วเพราะมันถูกยากมากเลยนะคะ
นี่ค่ะถูกรางวัลที่สองไปสองใบได้เงินไปสี่แสนบาท
ยังไม่หมดฮะมีอีกเหรอมีค่ะไม่ใช่แค่รางวัลที่สองนะจ๊ะ
เพราะยังถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสี่แปดห้าอีกหกใบ
ได้ไปอีกบวกไปอีก สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
โอ้โหดีใจด้วยนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยใบเอง ซื้อเป็นพันใบเลยเหรอ พันสี่ร้อย
ใบแต่ถูกรางวัลที่สอง เหลือไหม พันสี่ร้อยใบคูณเล่นด้วยหนึ่งร้อยใบละร้อย
นั่นแหละค่ะก็กำไรอยู่ก็กำไรอยู่นะคะ

บางคนซื้อ สองพัน ใบก็ยังไม่ถูกก็มีมันขึ้นอยู่กับดวงท่านด้วย
ไม่แนะนำอย่าไปซื้อเยอะเอาพอสนุก เอาพอหอมปากหอมคอ
พอได้ลุ้นพอแบบได้มีความหวังแต่ละงวดอะนะคะ
ยินดีด้วยนะคะเลขท้ายสองตัวสามศูนย์ได้ไปสองใบ
รับไปนะคะยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ
ส่วนเราก็ทำงานก้มหน้าก้มตาอ่านข่าวต่อไปค่ะ

คนจะถูกซื้ออะไรมันก็ถูก
อย่างคุณป้าท่านนี้คือเขาตั้งใจจะไปซื้อสาม
แต่แม่ค้าบอกไม่มีมีแต่สามศูนย์แปดเอาไม่เอา
ล้านใบเดียวหน่อคือไม่ต้องซื้อเยอะคนจะถูก

นี่เรียกว่าน้อยแต่มากซื้อใบเดียวแต่ได้หกล้าน
คุณป้าทองภูลเพ็งแจ่มอายุสี่สิบเก้าปีคุณพี่แล้วกันนะฮะ
เปิดร้านขายหมูปิ้งอยู่ในหมู่บ้านตะบนโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด
ถูกลอตเตอรี่ครับนี่ฮะเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดชัดเจนแบบนี้หนึ่งใบ
รับไปหกล้านบาทนะฮะก็ต้องเอาหลักฐานไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
พอชาวบ้านรู้ข่าวกันไปภาษาอีสานคือไปโฮมกันที่บ้านพี่เขาเยอะมาก
แปลว่าอะไรคะ อ๋ อ ไปแสดงความยินดี ไปรวมกันมารุมมา ตุ้มอยู่ที่บ้านไปโฮมผูกเนี่ยอีสานคือต้องผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกันแบบนี้ นะถือว่าโอ้ลำบากมาขายหมูปิ้งกันมานานทั้งชีวิตเอาถูกรางวัลไปก็ถือว่าอะโชคดีกันไปก็รับขวัญกันซะหน่อย พี่ ค่ะ
ทองภูบอกว่าฝันฝันเห็นอะไรรู้ไหมมีคนเอาก้อนเนื้อเนื้อก้อนใหญ่มาให้
ตื่นมาก็มานั่งดูในเน็ตเนอะว่าถ้าเกิดฝันแบบนี้มันจะเป็นเลขอะไรเนอะ
ไปเจออยู่เจ้านึงนะฮะก็ไม่มีนะฮะก็ทีนี้ก็เลยไปกราบขอพรที่ศาลเจ้าปู่ตาบ้านก้านเหลือง
ขอให้ถูกรางวัลแล้วกันถ้าโชคดีเดี๋ยวจะนำหัวหมูมาให้
ปรากฏว่าไหว้เสร็จปุ๊บมีแม่ค้าเร่เดินมาขายลอตเตอรี่ครับ
แต่ไปดูขอสามแปดมีไหมไม่มี
เอาอย่างนี้ละกันพี่มันมีสามศูนย์แปดมันก็ใกล้เคียงเอาไปแล้วกัน
ได้ไปหกล้านทีนี้ก็มีทุนส่งเสียลูกสามคนเรียนต่อสูงแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งเงินไปทำบุญ
แล้วก็จะประกอบอาชีพขายหมูปิ้งกันต่อไปนะครับ
แต่คนต่อไปนี้น่าเสียดาย
น่าเสียดาย ไปอุดรเราจะไปเจอพ่อจ้ำใช่ไหม พ่อจ้ำชื่อจริงคือชวการคำวันสาม ทำไมอะ ครับ
รับหน้าที่ทำพิธีบวงสวงที่เรียกว่าพ่อจ้ำคำชโนธนะครับ
ที่เกาะคำชโนธบ้านดุงอุดรนะฮะ
ซื้อลอตเตอรี่มาห้าใบ เก้าสี่ศูนย์สามศูนย์แปด ถ้าถูก สามสิบ ล้านแต่รางวัลที่หนึ่งมันออก เก้า อืม
แต่เขาซื้อเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์แปดก็เลยโอ้โหชวดไปผิดไปหลักเดียวเองนะฮะ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อจ้ำเขาจะชวดรางวัลแบบนี้
เพราะครั้งที่แล้วก็ชั่วไปเหมือนกันนิดเดียวเหมือนกัน
ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองนะฮะว่ายังไม่ถึงวันของเรานะครับ
ว่าโชคดีก็อาจจะแวะเวียนกันไปหากันนะฮะ
ขอให้โชคดีอาจจะมีสักวันหนึ่งแหละที่ได้โชคดีเหมือนเขานะครับ
นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านบอกว่าเออพอได้ไหมมันช้ำใจ
ทำไม่ต่างจากเราสามคนหรอกฮะ
สามคนแบบคุณป้าคนเมื่อกี้ที่เขามาขยันขยอก
เอานะเลขนี้ก็ได้เลขนี้ก็ได้ ทำไมไม่เป็นเรา
และส่วนใหญ่คนอื่นเขาเอาแต่เราสามคนโอ้ไม่เอาพี่ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงใจ ไม่ตรงใจ
ไม่เอานี่คุณผู้ชมบอกอย่าเสนอข่าวเลยช้ำใจ
คุณผู้ชมจะบอกว่านี่เป็นที่มาของชื่อเพลงช้ำคือเรา
แล้วคุณจะร้องไหมเพลงนี้จะร้องไหม ไม่ร้องไม่ร้อง เอออะ
คุณผู้ชมบอกพอได้แล้วพอตามใจคุณผู้ชมไม่เอาแล้วข่าวที่เราช้ำใจ